ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความไม่มีโรคนับเป็นลาบอันประเสริฐ
แต่หากเราถูกรุมร้าวด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้เจียนตายมาแล้วหลายครั้ง
อีกทั้งร่างกายที่โรยลาลงทุกวันทำให้ท้อแท้มาแล้วก็หลายหน
ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะยังสู้ต่อหรือไม่
และนี่คือเรื่องราวของครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้

ชีวิตยายเคยป่วยเจียนตายมาแล้วถึงห้าครั้ง
ยายต้องผ่าตัดทั้งไส้ติ่งถุงน้ำดี มดลูกหัวไหล่ แล้วก็กระดูกคอเสื่อม
แต่ยายก็ไม่เคยย่อท้อต่อโรคร้าย
เพราะยายมีตาและก็หลานอีกสองคน
คอยอยู่เป็นกำลังใจ ให้ยายสู้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้
ยายอายุหกสิบห้าแล้ว สุขภาพก็ไม่ค่อยดีค่ะ

ต่อมาก็มาผ่าตัดครั้งที่สอง นิ่วในถุงน้ำดี
ตอนนั้นยายปวดท้องหนักมาก

ไปถึงก็หมอเขาก็จัดการผ่าตัดทันทีเลยครับ
กลับมาพักฟื้นที่บ้านก็มีตาดูแลค่ะ
แล้วยายก็มาผ่าตัดครั้งที่สาม
กระดูกทับเส้นเส้นเอ็นขาดค่ะ
จากที่เราทำงานหนักไปรับจ้างแบกข้าวตีข้าวสมัยแต่ก่อนนะคะ
แกก็ต้องใส่เผือกผมต้องป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่ตลอดครับ
แล้วยายก็มาผ่าตัดครั้งที่สี่

ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยตาทำงานคนเดียว

ก็พึ่งใครก็ไม่ได้ลูกหลานเขาก็ไป
ทำงานกันหมดอยู่แต่สองตายายครับ ทุกครั้งที่ผ่าตัดมา
ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระตาอยู่ค่ะเคยคิดต่ออยู่

ตาก็ว่าเออใจเย็นๆตาไม่ยายไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นภาระผมหรอกครับต้องดูแลกัน

ตอนนั้นให้กำลังใจกันว่ายายเราก็สู้ไปก่อนเผื่อมันดีขึ้น
แต่ก่อนก็อยู่สองคนตายายค่ะ
พอสามปีที่แล้วลูกสาวมันเลิกกับแฟน
ยายก็ต้องไปรับเอาหลานมาเลี้ยงสองคน
อกัสก็ปหกออร์แกนก็ปสี่ค่ะ
ต้องหาเงินให้หลานไปโรงเรียน
ผมเป็นหลานของยายยุทธกับตาสุข

ยายยุทธกับตาสุขก็ไปรับผมกับน้องออร์แกนที่กรุงเทพครับ

ผมกับน้องก็ต้องใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียน
เพราะยายกับตาไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าให้ใส่ครับ
รู้สึกเป็นภาระให้ตากับยายอยู่ครับ
ผมมีอาชีพรับจ้างสีข้าวครับ

เอาข้าวเปลือกมาสีเสร็จก็ต้องกลับไปส่งเขาอีกครับ

ผมก็ได้เป็นข้าวสารมาทีละโลสองโลก็พอได้กินครับ
ไม่ได้ขายเป็นเงินเป็นทองอะไรครับ
พ่อตาเขามาสีข้าวในโรงสี
หนูกับพี่กัสก็ต้องมาช่วยตา
เวลายกกระสอบข้าวมันก็หนักอยู่ค่ะ
ต้องให้พี่กัสช่วยด้วยค่ะ
แต่หนูก็อยากทำเพื่อจะได้ช่วยตาค่ะ
ยายก็มีรับทำงานโรยกากเพชรพญาหงษ์พยัน

สามร้อยแต่ก็ได้นานๆครั้งหนึ่ง
เดือนหนึ่งอยากได้ก็สองสามแผ่น

แต่งานนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัวจ้ะ
ถุงเงินเล็กน้อยก็พอได้
ตังค์ให้หลานไปโรงเรียนค่ะ
เวลายายแปะกากเพชรในผ้ายันต์

เพราะว่าบางทียายก็เหนื่อย
สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีค่ะมาเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบอีก
ก็มีอาการหน้ามืดเป็นลมแล้วก็แขนขาอ่อนแรงข้างหนึ่ง
ทุกวันนี้ผมรับจ้างเขาเลี้ยงหมูเขาเป็นแม่หมูเราเป็นคนเลี้ยง
คือลำของเรามีอะไรมีก็แบ่งลูกกันครับ นานๆถึงจะได้ได้ขายครั้งหนึ่ง
ผมก็ช่วยตาล้างคอกดูลูกหมู เก็บขี้หมูได้ครับ ก็เอาไปขายถังสีละสิบบาทครับ
บางทีผมมาเก็บขี้หมูไปขายผมก็รู้สึกเหม็นครับ แต่ว่ามันทำให้เรามีรายได้ครับ ผมก็เลยต้องทำ
ประมาณปีที่แล้วผมก็ไปหัดเล่นลิเก เพราะมีเพื่อนมาชวนครับ ตอนแรกก็อยากเล่นสนุกสนุกแต่พอไปแล้วก็รู้ว่าเล่นแล้วได้ตังค์ครับ ผมก็เลยเล่นต่อครับ
ตอนเวลาผมไปเล่นลิเกผมก็ได้ประมาณสองสามร้อยครับ ได้มากสุดก็แปดร้อยเวลาได้มาผมก็ให้ยายหมดเลยครับ
ชุดลิเกที่โอกัสใส่เล่นแม่ครูก็ให้มาตอนแรกที่ได้ชุดมาก็ไม่มีเพชรหรอกครับแม่ครูก็ให้เพชรเก่าๆมายายก็มานั่งเย็บให้
ชีวิตคนจน มันน่าอนาถ ต้องตกเป็นทาสความทุกข์ มายืนปวดประสาทขาดสุข
ชีวิตมันก็กระท่อนกระแท่นเงินทองก็ไม่ค่อยมีก็ลำบากมากค่ะ
ก็เครียดเรื่องเป็นหนี้เป็นสินเขาที่กู้ของเขามาทำคอกหมู ทำมาประมาณสองปี หมูก็มาเป็นโรคตายหมดเลย

ถ้ามีเงินสักก้อนอยากเอามาลงทุนทำเล้าหมูใหม่แล้วก็อยากได้แม่พันธุ์สักสองตัว
ถ้ามีเงินมาทำเหล้าหมูใหม่เราก็คงจะปลดหนี้ให้เขาบ้างทีละหน่อยละหน่อยได้บ้างครับ

ครอบครัวยายยุทธนะครับจากบุรีรัมย์ครับยายตาสวัสดีครับเด็กสวัสดีครับลูก ยายอะโรคในตัวเยอะมากเลยนะผ่าตัดมาถึงห้าครั้ง แต่ตอนนี้ก็ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ จ้ะหมดแล้วห้าครั้ง

ตาก็เป็นคนดูแลนี่แหละ ห่วงไหมตา ห่วงครั้งไหนมากที่สุดผ่าตัดมาห้าครั้งเนี่ย ครับ ครับห่วงครับ ทุกครั้งครับ กลัวไม่ปลอดภัย ช่วยดูกันว่าเออให้กำลังใจกันมาตลอดว่า คนอื่นเขาก็เป็น มากกว่าเราก็ยังมีเราก็สู้สู้ไป เอาชนะให้ได้ครับ ตาดูแลยังไงสมมติยายผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอย่างเขากลับมาบ้านนี้ ทำกับข้าวให้กินต้มข้าวให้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
มีแค่นี้แหละครับ เขาดูแลเราดีไหมยาย ค่ะดีมากค่ะตาไม่เคยพูดอะไรให้กระเทือนใจ ไม่เคยบ่นเลยค่ะ ก็ทุกวันนี้ก็ยังตาหุงข้าวให้กินให้หลานกิน แล้วก่อนเนี่ยก่อนสองคนนี้จะมาอยู่ตากับยายลำบากมากไหม แล้วทำไมตัดสินใจรับเด็กสองคนมาเลี้ยงอะครับ ก็ลำบากค่ะ พ่อแม่เขาเลิกกันค่ะ พ่อมันยังจะไม่ให้ไปอีกก็โหลกมันว่าจะเอาไป แค่
สี่ห้า วันยายได้หลกเอาไปก็เอาไปเลยก็ย้ายครูย้ายอะไรไปเรียนที่บ้านได้เลย แล้วสรุปว่ามาอยู่กันกี่ปีแล้วครับ สองปีเกือบสามปีแล้วครับ ไปโรงเรียนแล้วเห็นบอกว่าโถยายก็ไม่มีตังค์ไปให้ไปกินโรงเรียนอีกบ่อยไหมออกัสกับออแกน แล้วเวลาไม่มีตังค์ไปกินโรงเรียนหนูทำไงอะลูก ก็มีบ้างครับ บางทีก็บอกยาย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
รียนบ้างซื้อกับข้าวกับแต่ช่วงหลังนี้ได้กับข้าวที่เขาแจกบัตรอะไรก็ไปรูดมาพวกมาม่าพวกไข่พวกน้ำมันนำมาไว้ ก็ยังพอประทังครอบครัวไปได้อีก แต่นี่ถ้ามันหมดตรงนี้แล้วยายยายมีรายได้ที่ได้มาทุกวันนี้จากอะไรอะครับ ค่ะที่ ค่าเบี้ยยังชีพบ้างก็ค่าทำเขียนพยันให้พระแต่ช่วง
นี้พระไม่มีงานเขาไม่ได้ทำเลยจ้ะเขียนลายหลวงพ่อเป็นคนเขียนให้ยายเป็นคนเอามาใส่กากเพชรอย่างเดียวพระให้แผ่นละสามร้อยทำแต่ละสีต้องให้แห้งก่อนทำเช้าทำเย็นอย่างละสีต้องสองวันสามวันถึงจะเสร็จแผ่นหนึ่ง เอาแล้วอย่างเงี้ยเอาเงินที่ไหนใช้กันล่ะยาย ก็ขายรำบ้างปีบละสามสิบ ขายข้าว ปลาย รำข้าว ลำเหรอครับลำข้าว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

ตากับยายอะไรบ้างเอามาถึงเด็กบ้าง

ตอนเลิกเรียนมาก็ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจานครับ
แล้วก็บางทีก็ช่วยตาสีข้าว กวาดคอกหมูครับ
เวลากวาดคอกหมูก็จะมีขี้หมูก็ตักเอาไปขายครับ

บางทีได้ยี่สิบสามสิบบาท ก็เป็นค่าขนม

ครับ ตอนแรกเพื่อนมาชวนครับ ก็เลยไปดู
ได้เห็นเขาซ้อมก็ชอบครับ ก็เลยมาขอยาย

ยายขอไปเล่นลิเกได้ไหมได้ตังค์ด้วย

บอกไม่ให้ไปเดี๋ยวขาดเรียนไม่ไปหัดตอนเย็น

เขาก็เลยไปไปก็เลยเออไปหัดไปแต่อย่าเกินเวลา

ชุดเนี่ยได้มาแม่ครูเขาก็ให้มาเลยเหรอตอนที่ไปหัด

จ้ะห้อยเพชรเก่าเข้ามายายก็มานั่งเย็บให้
ถึงกับขนาดแอบเอาเงินเล็กน้อยของเราซื้อให้หลานยัง
จ้ะวันนั้นสั่งซื้อให้สองร้อยได้มาเพชรเล็ก

ก็มีกากเพชรมายายก็เย็บไปเรื่อยๆถ้ามีกากเพชร

ได้เพชรมาก็ปีปีที่แล้วนะคะได้มา ปีหนึ่ง

ยังไม่เสร็จไม่มีเพชรใส่เสร็จ
ได้ข้างหน้าข้างนี้ได้สองแถว

แล้วก็แขนตรงนี้แถวเดียวก็ตรงริมแค่นั้น

ข้างหลังไม่มีค่ะ ยังไม่ได้ใส่

สนับอะนะก็ยังเหลืออยู่

เออจะได้มีกำลังใจ
แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างเขาให้อยู่ยังไงค่าตัว

แล้ว ก็ได้รางวัลได้รางวัล
มาถึงหลานสาวบ้างลูก

ช่วยยายถูบ้าน กวาดบ้าน ล้างจาน
แล้วก็ช่วยตายกข้าวสาร
แล้วก็ล้างคอกหมู แล้วก็ตักขี้หมู

ก็เล่นพร้อมพี่กัส
เขาชวนป่ะหรือว่าเราตามเขาไปเอง

แล้วทีนี้หนูขอยายไปยายก็ให้ค่ะ

ค่าตัวได้เท่าไหร่เนี่ยนางเอกคนนี้

ยังไม่ได้ค่าตัว แต่ว่าเล่นเอารางวัลเอาเอง ยายจ๋า ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้วิกฤตที่มันเกิดกับครอบครัวเราคืออะไร
สมัยนั้นแม่พันธุ์ตัวละหมื่นกว่า

อย่างนี้เราใช้เงินคืนเขาไปเท่าไหร่แล้วครับ
ยังไม่ได้ใช้ทุนเขาเลยค่ะใช้แต่ดอกเขา

เขาเอาหมื่นละสามกระสอบข้าวข้าวเปลือก
ยายก็ต้องส่งเป็นข้าวให้กับเขาไป แต่ปีนี้ไม่ได้ให้เขาเลย
ไม่มีข้าว แล้วยายบอกเขาว่าไงครับผัดเขา
บอกว่าผัดก่อนขอก่อนถ้าปีหน้าได้ก็จะให้จะหาทุนให้
กี่ปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตน่ะยายจะนำเงินไปทำอะไรครับ
อยากได้แม่พันธุ์หมูแล้วก็ซ่อมแซมคอกหมูค่ะ
ปีหนึ่งก็เขาให้ลูกสองครั้งหมูตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ขายลูกได้ปลดหนี้ปลดสิน
เขาจะได้เสร็จก่อนที่จะตายก่อน

สู้นะยายนะตานะสู้นะครับอีกสักเฮือกหนึ่งนะ จ้ะ
คุณผู้ชมครับทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่ถาโถมและวิกฤตความเป็นอยู่ที่รุมร้าว
แต่ครอบครัวของยายุทธนะครับก็พร้อมที่จะสู้และอยู่เพื่อกันและกัน
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของยายุทธนะครับจากบุรีรำให้สามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณยายุทธจากบุรีรำนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อสี่คนพอดีเลยนะครับวางเรื่องให้ถูกเท่านั้นเองนะฮะ

ดีนะวันนี้ต้องช่วยกันนะลูกเด็กน้อยก็ต้องช่วยนะ
ถ้าไม่พลาดตอบถูกหมดเลยนะครับสี่ข้อสี่คนหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญยายุทธมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องเนี่ยถ้ายายมั่นใจเรื่องไหนยายตอบเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเดี๋ยวยายค่อยเลือกอีกเรื่องหนึ่งให้กับคนในครอบครัวเรา
แต่ตอนนี้ยายต้องเลือกก่อนพร้อมใช่ไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งน้ำพริกเผา
เรื่องที่สองจังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สามรามเกียร
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าลีโลและสติ๊ด

ทำไมเลือกน้ำพริกเผาครับยายทำน้ำพริกเหรอ?
ค่ะเคยทำค่ะเคยทำ

น้ำพริกปลาทูค่ะน้ำพริกเผาปลาทู

ทำมาเรื่อยเวลาคนสั่งนะคะ
ครั้งหนึ่งเยอะสุดเลยยายทำกี่กระป๋องครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แต่ว่ามีมาอย่างนี้สงสัยต้องเอาผู้ช่วยอะเนอะ

กัสเชิญลูกมามาเป็นผู้ช่วยคุณยาย
สำหรับข้อนี้ก็คือตักน้ำพริกเผาใส่กระปุกจำนวนสามสิบกระปุกภายในเวลาสามนาที
โอ้
ยายทำน้ำพริกเผาขายมาแล้วสองปีค่ะ
ทำวันหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กระปุก
พอมาเจอโจทย์ข้อนี้ยายต้องใช้ความเร็ว

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
แล้วนับไว้เลยนะลูกเออสองแล้วนะครับสองแล้วนะฮะถูกลูกแบบนั้นเออ
นั่นแหละลูกแล้วปิดเลยใช่ เชียร์นะครับเชียร์นะครับผมบอกเลยนะว่าสามนาทีเนี่ยดูเหมือนเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำแข่งกับเวลานะครับตอนนี้นะลูก ใช่ลูกไปปิด เก่งมาก
คนละสิบห้ากระปุกนะครับ

เร็วลูกเร็วช่างมันซ้อนกันบ้างอะไรบ้างช่างมันเลยเร็ว
เอาละสองคนยายหลานนะครับตอนนี้ช่วยกันนะฮะ

ต้องให้ครบนะครับสามสิบกระปุกนะยายครบไม่รู้นะ

เพราะว่าผมไม่สามารถนับได้แล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าไม่ได้เรียงกันไว้นะครับ
เดี๋ยวนับก่อนนะฮะว่าครบหรือไม่ครบนะครับ
สิบกระปุกได้ครบเป็นที่เรียบร้อยยายครับสามนาทีคิดว่าทำได้ไหม
ก็คิดว่าค่ะไม่แน่ใจ
แต่ขอให้โชคดีนะยายนะออกัสนะลูกนะ
ขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
โชคดีครับไปล้างมือถอดถุงมือได้เลยลูก
ยายครับยายยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาสุกนะแล้วเลือกเรื่องไหนให้ตาสุกครับ
เรื่องจังหวัดบุรีรำรามเกียร บ้านของเราและรีโล่และสติ๊ด

ก็น่าจะดูเกี่ยวกับบ้าน
ขอเชิญตาสุกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาครับ อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ ครับ ผม
บ้านหลังนี้พศยี่สิบเจ็ด

ก็อยู่มาตลอดเลยครับอยู่ตลอดครับ
ตาครับตู้เย็นนี้ซื้อมานานหรือยังครับ

ใครเป็นคนซื้อครับตา สองตายายนี่แหละไปซื้อครับ
เห็นแม่เหล็กเนี่ยรูปตัวการ์ตูนติดอยู่มากมายเลย
ใครเป็นคนเอามาติดครับ น่าจะเป็นน้องโอแกน
ตารู้จักไหมเนี่ยว่าตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ
รู้จักมิกกี้เมาส์ป่ะ เคยได้ยินป่ะ ได้ยินได้ยินครับ
แต่นี่ตัวการ์ตูนเนี่ยบนหัวของมิกกี้เมาส์เนี่ยจะมีไอติมอยู่แท่งหนึ่งซึ่งจะมีหลายสีเลยฮะนี่
มันมีหลายสีมากแต่เราทำเป็นภาพขาวดำเอาไว้นะฮะ
คำถามอยู่ที่ไอติมแท่งนี้ครับตาครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แม่เหล็กรูปไอศกรีมแท่งที่ติดอยู่บนตู้เย็นไม่มีสีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสีชมพู
ตัวเลือกที่สองสีส้ม
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงิน

ตู้เย็นที่บ้านผมนั้นมีบานข้างล่างและบานข้างบนครับ

เดาเดาเอาห้าสิบห้าสิบเป็นแรงใจให้ได้ด้วยครับ
ขอตอบข้อสี่สีเหลืองครับ
ตัวเลือกที่สี่สีเหลืองครับ
มั่นใจไหมครับคุณตา

ผมขอให้โชคดีนะครับตอนนี้ตายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดบุรีรำ
เรื่องรามเกียร เรื่องลีโลและสติ๊ด

เรื่องจังหวัดบุรีรำนะ ขอให้โชคดีครับขอเชิญออกัสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก ครับ
ออกัสเกิดที่จังหวัดอะไรครับ น่าจะบุรีรัมย์ครับ
แล้วตอนนี้หนูอยู่อำเภออะไร ประคนชัยครับ
จังหวัดเรามีอะไรดังบ้างไหม

ตาเลือกให้แล้วนะจังหวัดบุรีรำสมาธิดีนะครับ

คำถามอยู่ในอำเภอประโคนชัยลูกเพราะคำถามนี้คือ
อำเภอประโคนชัยมีกี่ตำบล
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบหกตำบล
ตัวเลือกที่สอง สิบเจ็ดตำบล
ตัวเลือกที่สามสิบแปดตำบล
และตัวเลือกที่สี่ สิบเก้า ตำบล

พอผมเจอโจทย์ข้อนี้ผมก็ไม่มั่นใจ

ตอบข้อหนึ่งครับ สิบหกตำบล
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบหกตำบลครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ถ้าไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวเนี่ย

เหลืออีกหนึ่งข้อเท่านั้นนะลูกก็คือออร์แกน
เพราะฉะนั้นออกัสจะเลือกเรื่องไหนให้กับออร์แกนครับ
เหลืออีกสองเรื่องก็คือเรื่องรามเกียร
และเรื่องลีโลและสติ๊ด

ขอเชิญออร์แกนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องนี้มีตัวละครเป็นสัตว์ประหลาด

ออร์แกนเริ่มดูมาตั้งแต่กี่ขวบ

สาม ทำไมหนูชอบการ์ตูนเรื่องนี้

หมาที่เขาเอาไปทดลอง

คนไหนลีโล่แล้วคนไหนสติ๊ด
ลีโล่ตัวเล็กเล็กสติท

พอทราบประวัติของนานี่บ้างไหม

มีอึ้งถึงเล็กน้อยนะฮะ

ถามเกี่ยวกับพี่สาวนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบหกปี
ตัวเลือกที่สองสิบเจ็ดปี

และตัวเลือกที่สี่ สิบเก้าปี
พอเจอโจทย์ข้อนี้ไปหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะว่า
แต่หนูก็จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ

ตัวเลือกที่สามค่ะ สิบแปด ปี
ตัวเลือกที่สามสิบแปดปีครับ
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูก

จะสามารถคว้าทุนรางวัลสูงสุดไปต่อชีวิต
หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของยายุทธนะครับ
จากบุรีรำนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อครับรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชม

รู้สึกเป็นภาระให้ตากับยายอยู่ครับ
ผมก็ช่วยตาล้างคอกดูลูกหมู

อำเภอประโคนชัยมีกี่ตำบล
ตอบข้อหนึ่งครับ สิบหกตำบล

พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะครับ
ต้องถูกตั้งแต่ข้อแรกเป็นต้นไป
ถูกถูกถูกถูก

อำเภอประโคนชัยมีทั้งหมดสิบหกตำบลนะครับ

เพราะฉะนั้นช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้แล้วนะครับหนึ่งข้อ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละมาต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

จากเรื่องบ้านของเรา ตอนนั้น
ลำบากมากครับก็พึ่งใครก็ไม่ได้ลูกหลานเขาก็ไปทำงานกันหมดอยู่แต่สองตายายครับตอนนั้นให้กำลังใจกันว่ายายเราก็สู้ไปก่อนเผื่อมันดีขึ้นต้องดูแล
ที่ติดอยู่บนตู้เย็นไม่มีสีใด

ถูก

สีส้มสีน้ำเงินสีเหลืองมีหมดเลยอยู่ในไอศครีมทั้งนั้น
ไม่มีสีชมพูสีเดียวนั่นเองครับ

จากบุรีรำนะฮะยังได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็ยังได้ลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ
ข้อที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้คือเรื่องน้ำพริกเผาครับ

ชีวิตยายเคยป่วยเจียนตายมาแล้วถึงห้าครั้ง
ทุกครั้งที่ผ่าตัดมาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระตาอยู่ค่ะ
แต่ยายก็ไม่เคยย่อท้อต่อโรคร้าย
เพราะยายมีตาและก็หลานอีกสองคนคอยอยู่เป็นกำลังใจให้ยายสู้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้
ตักน้ำพริกเผาใส่กระปุกจำนวนสามสิบกระปุก
ภายในเวลาสามนาที
ตักไปเลยลูกเออ
ต้องให้ครบนะครับสามสิบกระปุกนะยาย
คุณยายและคุณหลานช่วยกันทำได้หรือไม่ได้ครับ

ตอนนี้นะฮะเราลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่นะฮะ
ขอให้ไปได้นะครับได้หรือไม่ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสามนาทีเป๊ะ
ละครั้งลั่นขึ้นมานะฮะสามนาทีพอดิบพอดีเลยครับคุณยาย
ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับสองข้อครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวยายุทธ์นะครับรับเงินทุนอยู่ที่

ต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

แต่มาลุ้นเงินแสนกันในข้อต่อไปนะครับ
จากข้อสุดท้ายที่เหลือในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือเรื่องลีโลและสติ๊ดนะครับ
พ่อตาเขามาสีข้าวในโรงสี
หนูกับพี่กัสก็ต้องมาช่วยตา
เวลายายแปะกากเพชรในผ้ายันต์

เพราะว่าบางทียายก็เหนื่อย
นานี่อายุเท่าไหร่
ตัวเลือกที่สามค่ะ สิบแปด ปี

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

นานี่นะครับอายุสิบเก้าปีนะครับ
ลีโล่เนี่ยเป็นเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ

โดยเธอใช้ชีวิตอยู่กับพี่สาว
วัยสิบเก้าชื่อว่านานี่นั่นเองนะฮะ
ครอบครัวของยายุทธจากบุรีรำนะครับ
ในวันนี้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เหลือโบนัสหลังตู้แล้วตอนนี้เรามาลุ้นกันแล้วครับ
ตู้ด้วยกันนะคะแต่เรามีโอกาสเลือกได้สองตู้

มองที่ดอกกุญแจนะลูกนะแล้วเล็งไปที่แม่กุญแจ
ว่าหนูน่าจะขายตู้นี้แน่ขอให้มันสัมพันธ์กันนะลูก

ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีนะลูก
ถ้าไม่งั้นดอกที่สองที่เหลือหนูจะกดดันทันที
จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกหยิบครับ
ขอให้โชคดีในการไขครั้งนี้นะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ไม่ออกใช่ลูกไปเลยถูกต้อง

เอาละหนึ่งดอกผ่านไปนะครับ

หมายเลขสี่นะครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร ขอให้โชคดีนะครับ
พัน บาทครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งครับว่าจะได้โบนัสกลับไป
ว่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ขอให้โชคดีครับ และโบนัสก็
ไม่กระโดดกันใหญ่เลย ดีใจป่ะ มาดูโบนัสที่เหลือครับคุณผู้ชมหลังตู้ ดีใจครับ

แรงนะครับแล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัว
คือยาวิเศษที่จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยให้ดีขึ้นได้นะครับ
หากครอบครัวเป็นพลังใจให้กันและกัน
จะกี่ร้อยกี่พันวิกฤตก็ตาม
เราก็จะสามารถข้ามผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
ผมขออนุญาตขอกำลังใจจากคุณผู้ชมนะครับ
ช่วยครอบครัวของยายุทธ์อีกสักหนึ่งครอบครัว
ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ
ขออนุญาตจริงขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

ยายกับตาขอบคุณมากนะครับ
สำหรับเรื่องราวดีวันนี้ผมได้กำลังใจจากตากับยาย

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รถมันไม่มีไฟแล้วรถเข้ามาข้างหลังชนย่ากระเด็นตกลงไปเย็บไปสี่สิบสองเข็มจ้ะ
ชนตอนนั้นหนูตกใจนึกว่าย่าจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วด้วยซ้ำ
จะสอนหลานตลอดบอก ให้ตั้งใจเรียนเพราะยาจะอยู่กับหนูอีกไม่นาน
เวลาสามนาทีได้หรือไม่ได้ครับ
ได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร